เรื่องของผีหม้อนิ่งกันหน่อย

เป็นความเชื่อของชาวไทยลื้อ

การเจ็บป่วยวิธีการรักษาผู้ป่วยต่าง
ซึ่งทำสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้วครับ

เคยได้ยินชื่อ นางสิริพรบุญเรืองยาอายุห้าสิบเอ็ดปีผู้สืบทอดความเชื่อ
ของผีหม้อนึ่งกำลังทำพิธีกรรม อีกหนึ่งความเชื่อของชาวไทยลื้อครับที่
ทอดกันมาหลายร้อยปีที่บ้าน๑๐๐หมู่๔

ตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ด

เหลือเพียงเฮือนยายหอมหลังเดียวเท่านั้นนะครับ
ที่จะให้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ไป
สอบถามอาการเจ็บป่วยแล้วก็วิธีแก้

ก็ที่ไม่ใช่ชาวไทยลื้อเนี่ย

คือการเอาผ้ามาสวมกับหม้อ

นำเงินค่าครูสี่สิบห้าบาท
ข้าวสารสองลิตรเงินห้าบาท

หมักพลูแล้วก็เสื้อของคนป่วย

ตอบกลับมาโดยการใช้แขนหม้อนึ่งเนี่ย

เมื่อทราบถึงสาเหตุแล้วก็จะกลับไปแก้ไข

ซึ่งความเชื่อจะเริ่มเลือนลางหายไป
ตามการเวลาจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่

จากแพทย์แผนปัจจุบันก็เป็นแพทย์แผน
จากแพทย์แผนโบราณเป็นแพทย์แผนปัจจุบันมากขึ้น
มากกว่าความเชื่อที่เป็นเรื่องของผีในอดีตนะครับ
ซึ่งทีนี้ก็จะมีการทำพิธีกรรม
เฉพาะการสอบถามเรื่องของคนเจ็บปวดเท่านั้น
ไม่ได้ทำเรื่องของคุณสัยหรือว่าเรื่องของเสน่ห์อะไรต่างนะครับ